การสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กโดย
ฝีเท้าของนักฟุตซอล

เราพูดถึงตัวต่างชาติที่มาเล่นในฟุตซอลลีกบ้านเราเนี่ย

บางคนเพิ่งเดินทางเข้ามาสร้างสีสันแต่ก็ยกระดับทีมทีมหนึ่ง
ที่จะตกชั้นด้วยซ้ำไปเข้ามาถึงปุ๊บก็ยิงเป็นกรอบเป็นกรรมเลยนะครับ
ดังนั้นเนี่ยมันก็มีนักเตะอยู่นะครับ
คนที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นนักเตะที่มีฟอร์มคงเส้นคงวา

เขามาเล่นตอนนั้นเนี่ยก็แจ้งเกิดกับทางศรีปฐุมศรีสะเกด
เคยยิงถึงสามสิบเก้าประตูนะครับคือไม่ใช่เรื่องง่ายในหนึ่งซีซั่น
แล้วก็มีภรรยาเป็นชาวบราซิลแต่ว่าเพิ่งจะเดินทางมาอยู่ที่ประเทศไทย
แล้วก็เพิ่งจะมีบุตรด้วยนะครับคลอดน้องออกมาเรียบร้อย
ตัวก็มีสมาธิกับการเล่นฟุตบอลมากขึ้น
แล้วก็ดูจะมีแรงผลักดันในการใช้ชีวิตหลังจากนี้ในประเทศไทยนะครับ
ก็ช่วยกรมทางหลวงได้ดียิงไปเจ็ดประตูแล้ว
แล้วก็เล่นในซีซั่นนี้ได้ต่อแล้วก็ผลงานของทีมถึงแม้ว่าฤดูกาล สองพันสิบ
แล้วก็เป็นดาวสันโวร่วมอยู่ในขนาดนี้นั่นแสดงให้เห็นว่าไม่ว่าศักยภาพทีมจะเป็นอย่างไร
แต่ฟอร์มการเล่นของเขานั้นไม่เคยตกลงไปเลย
แล้วก็อีกหนึ่งคนตำแหน่งผู้รักษาประตูครับเราเห็นค่อนข้างน้อยที่ใช้คนต่างชาติ
แล้วก็การเดินทางมาเล่นของผู้เล่นญี่ปุ่นนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะมาเล่นในหลีกบ้านเรา
แล้วก็เล่นในหลีกสูงสุดของญี่ปุ่นมาแล้วกับสโมสรที่อาจจะไม่ใหญ่มากนัก
แต่เขาต้องการโอกาสในการเล่นเต็มที่ก็เลยย้ายมาเล่นที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกในซีซั่นนี้ครับ
ดังนั้นพูดถึงเรื่องของนักเตะต่างชาตินะครับ
เขาอยากจะตอบแทนประเทศไทยโดยการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็ก
ไปติดตามเรื่องราวของสองดาวเตะบราซิลนะครับ
ทั้งแจ็คซันซานโต๊ดแล้วก็มากอสเวนิซิอุส
เขาจะไปสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็ก

วันนี้เรามีนัดกับสองแข้งตัวท็อป
แจ็คสัน ซานโตส จากทีมบางกอกซิตี้
ทั้งคู่จะพาเราไปทำกิจกรรมสนุกๆอะไรกัน

ลีก He have opportunity to come.
แข้งตัวท็อปตั้งใจมาเปิดคลาสสอนเด็กๆ

รับรองว่าต้องมีอะไรสนุกๆแน่นอนล่ะครับ

เล่นอยู่ในลีกเมืองไทยมากี่ปีแล้วล่ะครับ
Happy about about that. Yeah, we change experience and friends all club help a lot. If I need, I I already have friends can help. พูดถึงเพื่อนๆในทีมแล้ว

มีกิจกรรมอะไรกันบ้างครับ Oh, with dancing.
เพื่อนชอบแกล้งหรือสอนอะไรแปลกให้พวกคุณบ้างไหมล่ะครับ
You spice a lot. I say, no, no spice, no spice. แปลว่าพวกคุณไม่ชอบของเผ็ด นิดหน่อย นิดหน่อย นิดหน่อย Little bit.
For me, I cannot eat. Oh no! แล้วอาหารไทยแบบไหนที่คุณชอบบ้างล่ะ
Is a lot ข้าวผัดไก่ And.
ข้าวกระเทียม Yes, ข้าวกระเทียม ข้าวกระเทีย มBut the

ต้มยำกุ้ง Oh, I like.

To order something, I order ข้าวผัด first.
สงสัยข้าวผัดคงถูกปากชาวบราซิเลียนกันจริงครับ
งั้นหลังสอนเด็กๆแล้ว ผมจะพาพวกคุณไปกินเอง Good. Delicious, delicious, delicious, delicious. เอาล่ะครับ ในที่สุดก็มาถึงสถานที่ที่ทั้งสองหนุ่มจะมาร่วมทำกิจกรรมกันแล้ว นั่นก็คือโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เจ็ดสิบห้า เฉลิมพระเกียรติ มาถึงก็ไม่รอช้า เดินสำรวจความพร้อมของน้องๆกันเลย น้องๆ
เขาก็วอร์มรอทั้งคู่กันอยู่แล้ว เอาเป็นว่าแจ็คสันและมากอสไปเตรียมความพร้อมสำหรับ
การสอนในวันนี้กันก่อนดีกว่าครับ
เมื่ออุปกรณ์พร้อมแล้วก็ไปพูดคุยกับน้องๆกันเลยครับ

วันนี้แจ็คแจ็คสันกับมาร์กอสมาช่วยโค้ช Basic Futsal.
Dribbling แล้วก็ shooting.
ทุกๆคนต้องสมาธิ
หลังจากแบ่งทีมเป็นที่เรียบร้อย
ก็ถึงเวลาที่น้องจะต้องเตรียมความพร้อม

ต้องเข้มข้นและเอาจริงเอาจังแน่นอนครับ

อันนี้โอเค Stop ball pass.

เป็นครั้งแรกที่เกี่ยวกับโรงงานและโรงงาน

It's very good. สบ.
ใช่ ต่อบอกโอเค
โอเค โอเคดีมากดีมาก.

ฉันชอบเมื่อเจอกับคนที่เกี่ยวกัน
เพื่อทำการเตรียม

Time. Same Thai say สบายสบาย. He
Easy, easy. แซลมอน ไป

โอเคเนย์ม่าเนย์ม่าโซ่

ฉันชอบกับคนเด็กชอบพูดกับคนเด็ก

โคตรบอล

และหลังจากเด็กๆได้รับการเทรนเป็นที่เรียบร้อย
ก็ถึงเวลาลงทีมกันแล้วล่ะครับ

ดูมุ่งมั่นและจริงจังกับแมทนี้มากเลยทีเดียว
ไป

ชุด อุ้ยโอเคนี่

มาเพื่ออะไร มาเพื่ออะไร
It's okay. It's game สมาธิ.

Last ball, okay, it's control game. โอเค

ดีมากเย้ โอเค

โอเค Players is skill good.

เฟรื่อจันก็คิดว่าวันที่ดี

มาแฟร์ไล่มาแฟร์ไล่

ผลการตัดสินก็ออกมาแล้วล่ะครับ
ทั้งสองทีมเสมอกันไปที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง
โค้ชทั้งสองทีมรู้สึกกันยังไงบ้างครับ
เป็นทางที่ถูกต้องเพื่อแสดงเด็ก
ผมต้องบอกนะวันนี้ผมมีความสุขนะ
แฮปปี้ทุกคนสนุกไหม

Kids. ผมต้องบอกนะ วันนี้ผมมีความสุขนะ happy ทุกๆคนสนุกไหม โอเค Uh, thank you. It's first time.
มีความสุขมากและขอบคุณครับทุกคน
จากเด็กจะได้เรียนรู้ทักษะจากนักฟุตซอลอาชีพ

วันนี้ทางรายการไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์โต๊ะเล็กเอ็กซ์ต้า

ก็ได้มีของขวัญมามอบให้กับน้อง

และเป็นแรงผลักดันให้กับน้องๆอีกด้วยล่ะครับ
ส่วนตอนนี้เรามาฟังความรู้สึกของน้อง
ที่ได้เรียนกับโค้ชทั้งสองคนในวันนี้กันครับ
พี่มาก๊อตกับพี่แจ็คสันมาสอนได้ก็ได้ทักษะครับ
ได้ความรู้เกี่ยวกับที่ผมไม่เคยได้รู้มาครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ
แล้วก็เตรียมเตรียมความพร้อมที่จะเจอพี่เขาครับ

ให้เรารู้สึกรู้จักกับ basic skill ครับผม
แล้วให้ผมรู้จักการแบบการเลี้ยงอะไรแบบนี้ครับ

ผม ผมก็แบบ ชอบโค้ชเขามากเลยครับ
ก็ขอขอบคุณครับที่มาสอนครับ
และมีทั้งอุปกรณ์ทุกอย่างครับ
และจะเก็บประสบการณ์ที่ทุกคนได้ซ้อมครับ
ต่อยอดของภายภาคหน้าครับ
ก่อนจากกันวันนี้อยากให้สองหนุ่มพูดถึงสิ่งที่ได้รับจากการเล่นฟุตซอลกันหน่อยครับ
เพราะว่าทุกจำเป็นแค่สิ่งที่มีชีวิตก็ได้

ไม่มีอย่างกัน
Never give up. อืม
ดูแล้วก็รู้สึกดีนะครับที่เห็นเด็กนั้นดูเขามีกำลังใจที่จะเล่น ฟุตบอลแล้วก็ฟุตซอลต่อไป
เป็นพื้นฐานที่ดีจริงนะครับการเล่นฟุตซอลเพราะว่าที่สเปนเขาก็ฝึกจากฟุตซอลมาก่อน
ก่อนจะเปลี่ยนแปลงไปเล่นฟุตบอลบางคนก็เดินทางสู่สนามใหญ่บางคนก็เล่นฟุตซอลต่อครับ
หวังว่าน้องๆจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เจ็ดสิบห้า เฉลิมพระเกียรติจะต้องมีหนึ่งในนั้นหรือว่ามากกว่านั้นเป็นนักฟุตบอลทีมชาติในอนาคต